คุณผู้ชมปัญหาเรื่องของฝุ่นควันเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจแก้ไขปัญหากันด้วยนะคะ
หลายคนก็ทวงถามแหละว่ามีมาตรการยังไงบ้างในการแก้ไข
ต้องยอมรับนะคะว่าสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้รถใช้ถนน

เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยพยายามที่จะแก้ปัญหาด้วยการ
เลื่อนการปรับขึ้นค่าโดยสารรถสาธารณะจากเดิมที่จะต้องขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ย
เลื่อนไปอีกสามเดือนเลยเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ย
เลิกใช้รถส่วนบุคคลแล้วหันมาใช้รถสาธารณะมากขึ้น

บอกว่าอ้าวเขาเสียเขาลงทุนตัวราคาใหม่ไปแล้วเสียเงินไปแล้ว
แล้วมาเปลี่ยนกระทันหันแบบนี้ได้ยังไง
มันเป็นมติของที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางนะคะ
ที่จะชะลอปรับขึ้นอัตราค่าโดยสารรถโดยสารสาธารณะทุกประเภท
จากเดิม ยี่สิบเอ็ด มกราคมคือวันนี้เนี่ยแหละที่จะปรับขึ้น
ก็ให้เลื่อนออกไปอีกสามเดือนเป็นยี่สิบสองเมษายนแทนนะคะ
มันเป็นเรื่องใหญ่จริงมันส่งผลกระทบทั้งในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
รวมถึงจังหวัดต่างต่างส่วนหนึ่งต้องยอมรับค่ะ
มันก็มาจากควันจากท่อไอเสียของรถยนต์นี่แหละ
ก็เลยอยากที่จะเลื่อนการปรับขึ้นราคานี้ไป
ที่ต้องการส่งเสริมให้ประชาชนใช้รถโดยสารสาธารณะ
ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลลดปัญหาฝุ่นละออง
ก็บอกนะคะว่าการที่คณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางเนี่ย
อยู่มาเปลี่ยนแปลงมติสามวันก่อนที่จะมีผลให้ปรับราคา
ถือว่าสร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการมากนะคะ
เพราะผู้ประกอบการเขาเสียเงินลงทุนพิมพ์ตัวโดยสารราคาใหม่ไปหมดแล้ว
นั่นหมายถึงว่าตัวพวกนั้นต้องทิ้งทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ยังมีการประสานไปยังกลุ่มสมาชิกให้ปรับขึ้นค่าโดยสารไปแล้วด้วย
ซึ่งการสั่งหยุดปรับขึ้นค่าโดยสารกระทันหันแบบนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าสมาชิกรถร่วมต่างเนี่ยเขาจะรับรู้ได้ทันหรือเปล่า
รายถ้าเกิดเขาเก็บราคาใหม่ไปแล้วก็อาจจะคุ้มไม่ได้
เพราะว่าสมาชิกเขาก็มีกันตั้งกว่า สองพัน คันนะคะ
สำหรับอัตราค่าโดยสารประจำทางที่จะปรับขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ก็จะมีรถเมย์ขอสมกแล้วก็รถร่วมบริการปรับขึ้นหนึ่งบาทค่ะ
รถเมร้อนจากเดิม เก้า บาทจะเป็น สิบ บาท
รถเมย์ขอสมกจากเดิม หกบาทห้าสิบสตางค์จะเป็นไม่เกิน สิบ บาทนะคะ
ส่วนรถปรับอากาศเพิ่มระยะละ หนึ่ง บาท
จากเดิม สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทต่อเที่ยวก็จะเป็น สิบสองถึงยี่สิบสี่ บาทต่อเที่ยว
ส่วนรถบขศและรถร่วมบขศปรับราคาขึ้นไม่เกินร้อยละสิบค่ะ
จากเดิมเนี่ยเก็บอยู่ที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม บาทต่อเที่ยว ก็จะเปลี่ยนเป็น สี่ กิโลเมตรแรก สิบห้า บาท
แล้วก็กิโลเมตรที่ห้าถึงสิบหกเป็นยี่สิบบาท
และ สิบหก กิโลเมตรขึ้นไปที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ
ส่วนรถเมล์ร้อนที่เป็นรถใหม่ก็เก็บอัตราค่าโดยสารในราคา สิบสอง บาทค่ะ
ผมว่านอกเหนือจากเรื่องของค่าโดยสารนะเรื่องของควันดำเนี่ยต้องแก้ด้วย
ต้องต้องเร่งตรวจสอบเลยเพราะยังมีอีกหลายคันค่ะที่ขับมาทีเราขับตามหลังนะ

นี่ปัญหาหลักเลยครับเรื่องของฝุ่นควันเนี่ย
ไอเสียไอดำควันดำรถเมย์มันเยอะมากแก้ด้วยแล้วกัน
นอกเหนือจากเรื่องของค่าโดยสารเนี่ย อยากให้ช่วยกันดูหน่อยเพราะว่าจริงแล้วเรื่องปัญหาฝุ่นละอองพวกนี้
มันไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มันทุกคนเลยที่ ทุกคน
ถ้าคุณใช้อากาศหายใจค่ะโดนหมด